วันนี้พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่คูบอนซอย ยี่สิบเจ็ด นะคะ
มาตามหาร้านเจ๊หน่อยก๋วยจับยวนค่ะคุณผู้ชม
เขาบอกว่าร้านนี้เด็ดมากตรงที่ว่าน้ำซุปกระดูกหมูของเขาอร่อยเข้มข้นมาก
แล้วเขาบอกว่าเขาต้มวันละสองหม้อใหญ่นะ
และที่เด็ดกว่านั้นก็คือหอมเจียวเอยพริกป่นเองเขาคั่วเองเจียวเองนะจ๊ะ
แล้วให้เยอะด้วยและราคาเริ่มต้นเพียงแค่ชามละสี่สิบห้าบาท
ขายสองร้อยชามต่อวันหมดเกลี้ยงแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นอย่ารอช้าตามไปหาร้านเด็ดริมทางกันเลยจ้า
เศรษฐีป้ายแดงวันนี้เราบุกมากันที่คูบอลยี่สิบเจ็ดกับร้านนี้เลยครับ
เจ๊หน่อยก๋วยจับยวนก๋วยจับเส้นสดหมูยอแน่นจากอุบล
สูตรพริกไทยดำที่ไร้แป้งกับน้ำซุปกระดูกหมูที่ต้มกว่ายี่สิบโล
นานกว่าชั่วโมงครึ่ง พร้อมกับหอมเจียวที่เจียวเอง
เรียกได้ว่าเป็นร้านเด็ดริมทางที่ได้สูตรลับส่งต่อกันมาจากคุณยาย
เด็ดขนาดไหนเราไปทำความรู้จักกับเจ้าของร้านเจ๊หน่อยก๋วยจับยวนกันเลยครับ
แม่จ๋าหนูได้ยินมาว่าสูตรแม่นี่มาจากอุบลค่ะ
และอุบลที่เด็ดก็คือเรื่องของหมูยอ หมูยอ
หมูยอแม่มาจาก อุบล อุบลแท้ๆ ค่ะ และเส้นนะคะแม่ อุบลเหมือนกันค่ะ
อันนี้เขาเรียกเส้นสดนะแม่เส้นสดจากแม่เอาสูตรมาจากไหนจ๊ะ
เอามาจากคุณยาย ใช่ค่ะ อ๋อคุณยายเป็นคนอุบลเลยเหรอคะ
เห็นว่าขายดิบขายดีวันหนึ่งสองร้อยชามอันนี้จริงไหม ประมาณนั้นค่ะ
ไอ้แม่ทำตัวขายหมดทุกวันใช่ไหมคะแม่ ใช่ค่ะ
เคล็ดลับความอร่อยของแม่น่าจะอยู่ที่น้ำซุป เส้น หมูยอ ค่ะ ใช่เส้น
แม่น้ำซุปเขาบอกแม่ต้มวันละสองหม้อเลยเหรอ หม้อยังไงหม้อใช่ค่ะ
หม้อใหญ่อย่างเงี้ยค่ะสองหม้อ อุ้ยหม้อก๋วยเตี๋ยวอะหม้อใหญ่อะ
สองหม้อแม่ทำยังไงน้ำซุปมันถึงอร่อย กระดูก คือกระดูกหมูแล้วก็ เคี่ยวเคี่ยวนาน
สองชั่วโมงได้นะ และนี่ก็คือน้ำซุปที่เป็นเคล็ดลับเด็ดของร้าน
ที่ทำให้เจ๊หน่อยก๋วยจับยวนมีลูกค้าแน่นร้าน
โดยทุกวันเจ๊หน่อยจะนำกระดูกหมูส่วนสันคอมาต้มก่อนหนึ่งรอบ
เพื่อดับกลิ่นคาวและจะทำให้น้ำซุปไม่ขุ่น
จากนั้นแยกกระดูกออกมาไปต้มในน้ำสะอาดอีกรอบ
ใส่ใบเตยปรุงรสด้วยซอสเห็ดหอมซีอิ๊วขาวผงปรุงรส
เกลือพริกไทยดำต้มนานต่อไปอีกชั่วโมงครึ่ง
เราก็จะได้น้ำซุปที่หอมและกลมกล่อมแบบนี้เลยล่ะครับ
ต่อไปเราตามน้องใบตองบุกเข้าครัวไปทำก๋วยจับยวนกันเลยครับ
มาจ้าก๋วยจับยวนจ้าเริ่มจากอะไรคะ แม่ ตักน้ำ ซุปค่ะ
น้ำซุปสองกระบวย ใช่แล้วก็ตักเลือดใส่สามสี่ก้อนตักหมูยอใส่
หนึ่งช้อนเต็ม ใส่ไข่ไหม หนึ่งช้อนเต็มเต็ม ใส่ไข่ไหมใส่ไข่ก็ได้แม่
แล้วหนูก็กำจิ้น ประมาณ นี้ แล้วก็ใส่ก็จะมีถ้วย โอเค แม่ใส่ เลย
ก็คีบกระดูกหมูใส่สามชิ้นค่ะ เราต้องดูยังไงว่ามันสุกพอดี
เส้นเส้นมันจะใสอะค่ะ อ่า เส้นมันใสละ อ่าเทปั๊บลง
นาทีอย่างนี้ อ่า ไข่ก็จะ ออกมาเป็นแผ่นอย่างนี้เหมือน ไข่ ดาวเลย เหมือน ไข่ดาวโอ้ยแม่เก่ง มา ก โอ้ ยแบบ เออเหมือนไข่ดา

ใส่ผักนะคะทุกคน
แม่จ๋า หอมเจียวนี่แม่เจียวเองเหรอ?
ถ้าซื้อเขาใส่แป้งอะลูก อ๋อ

เสร็จแล้วจ้าก๋วยจับยวนฝีมือใบตองจ้า
ได้เวลาที่น้องใบตองจะขอชิมความอร่อยเมนูเด็ดก๋วยจับยวน
ของร้านเจ๊หน่อยก๋วยจับยวนพร้อมกับแขกรับเชิญอีกหนึ่งท่าน
ขอต้อนรับคุณตุ๊กชนกวนันมาลองดูซิว่าจะอร่อยถูกใจพี่ตุ๊กขนาดไหน

ใช่ มันเหนียวแบบไม่เหนียวเงี้ยดีมาก
มันเหนียวนุ่มหนึบหนึบไม่เละเส้นมันแบบซึมกับน้ำซุป
ดีมากเข้ากัน

ดีมากคือในนี้ จะมีแบบกระดูกแต่กระดูกคือแค่นี้
นี่คือกระดูกหรือเนื้อล้วน ใหญ่มากจริง คือเนื้อเยอะมาก อืม เปื่อยไหมเปื่อยไหมอืมหมูยออะเคี้ยวไปแบบหอมพริกไทย หมูยอดีมากเนาะอยากซื้อเป็นท่อนๆ อิ่มอร่อยกับก๋วยจับยวนที่ราคาเนี่ยเฮ้ยเบาๆแต่อิ่มท้องกันไปเป็นที่เรียบร้อย
ต่อไปเรามาพูดคุยถึงเส้นทางชีวิตของแม่หน่อย

ที่รักสองคนและฝ่ามรสุมครอบครัวแตกแยก
แต่ก็ไม่มีความสุขเพราะความเจ้าชู้ของอดีตสามี
แถมยังติดการพนันแล้วอะไรที่ทำให้เจ๊หน่อยสู้ชีวิต
จนถึงทุกวันนี้ได้ล่ะครับ ย้อนไปตั้งแต่สามีคนแรกเนี่ยค่ะ
ตอนนั้นเจอปัญหาอะไร เป็นคนเจ้าชู้ เขาเจ้าชู้
เจ้าชู้ขนาดไหน ขนาดพาผู้หญิงมานอนบ้านกับเรา
เดี๋ยว ค่ะ ค่ะเดี๋ยวก่อนแล้วตอนเขาเดินเข้าบ้านแม่ไม่ สามคน ผัวเมีย
วีดวายก็ต้องรู้เลยเหรอ ทำไมเป็นคนยอมคนเงี้ย ไม่ ฮะแม่
รู้สึกยังไงตอนนั้นอ๋อ คือเขาไม่ได้มาอยู่ประจำผู้หญิง
คนนั้นอะเขาจะมาบ้างไม่มาบ้าง เขาก็ไม่ต้องเสียค่า โรงแรมเนาะใช่ไหม ค่ะ ก็คง
ประมาณ นั้น เออในใจมันเจ็บขนาดไหนอะแม่อยากรู้อะ
เพราะว่ามันร้องแบบหลับแล้วก็ร้องไงตื่นมาแล้วก็ต้องร้องไห้อย่างเงี้ย
แม่กับสามีคนเก่าก็มีลูกด้วยกันด้วย

เราก็ไม่ไม่เคยพูดไม่เคยอะไรเลยเหรอแม่
ก็ไม่อยากให้ลูกเป็นเหมือนเรา

มันไม่ไหวแล้วมันเกินจะรับได้แล้วอะ
พอเลิกจากผู้หญิงเขาก็มากินเหล้า

ก็เลยคุยกันว่าเออถ้าถ้าไม่เลิก

แล้วตอนนั้นเราคิดไว้ว่าถ้าเราเลิกกับเขา
แม่กลับไปอยู่บ้านแล้วแม่จะต้องหาเงินด้วยตัวเองแล้วนะ คิดคิดค่ะ

แล้วลูกต้องไปโรงเรียนเนาะ

เหนื่อยแต่ทุกอย่างคือทำเพื่อลูกเลย

ก็วนมาเจอกันอีกทีนึง มีค่ะมีลูกชาย มีลูกไหมคะ
คบกันไปแล้วคนนี้มีปัญหาอะไรไหม เราจับได้ว่า เขาเล่นการพนัน
อย่างคนเจ้าชู้อะเขาก็ยังมีความรับผิดชอบตรงมีเงินบางส่วนให้เราบ้าง อ๋อ
แต่เจ็บช้ำน้ำใจ ใช่แต่พอการพนันเนี่ยมันหมด
มีเรามีเขา จะเอาของ เราไง ใช่ มีเท่าไหร่ก็หมดอ่า อ่าประมาณนั้น เขาบอกว่า ยิ่งกว่าไฟไหม้อีก นะ
นะครับ แล้วแม่ไปจับได้ได้ยังไงว่าเขาติดการพนันตอนนั้น
เขาเรียกอะไรนะกระดาษที่เขาเขียนอะโพยใช่ไหมอยู่ในกระเป๋าชุดทำงาน
ค่ะ อืม เราบอกว่าถ้าเธอยังไม่เลิกอะเราให้โอกาสอีกนะ
ถ้าเธอยังไม่เลิกอะเราจะเลิกเขาก็รับปาก อ่า สุดท้าย
สุดท้ายเขาก็จับเราก็จับได้เหมือนเดิมนั่นแหละ ก็ก็ตัดสินใจขอ
เชิญเขาออกถูกไหมคะ ใช่ค่ะค่ะ แล้วลูกเราทั้งสองคนนะคะก็อยู่กับเรา
กับเราค่ะอยู่กับเราทั้งสอง แต่ ว่าทีนี้ เออ เหนื่อย ไหมแม่ มันไม่มีคำอธิบาย
ว่าเหนื่อยไหมอะ มีคำที่แรงกว่าเหนื่อยไหมดีกว่าใช่ไหมจะได้
มัน มัน มันก็เรียกไงอะมัน คือเวลาเราทำงาน มันท้อเหรอ
แล้วเราก็ก้มเช็ดน้ำตาน่ะโดยที่มันไม่ได้มีอะไรนะ
ไม่มีอะไรแต่มันมันล้นนะแม่ มันออกมาเองอะมันแบบ
มันเกินกว่าคำว่าเหนื่อยน้ำตามันปริ่มออกมาโดยไม่รู้ตัว
มีเคยเหนื่อยจนแบบไม่อยากอยู่แล้วไหม โอ้ มี
เคยคิดว่าเออเราไปลูกไปใช่ไหม ค่ะ ขอนแก่นใช่ไหม
แต่ทำลูกไม่ได้ ทำไม่ลงทำไม่ลงแต่มันคิดไง
หัวอกคนเป็นแม่เนาะ ลูกลูกลูกเจ็บอะ
เรายังเจ็บเนาะ เดี๋ยวตัวเราไปทำให้ลูกเจ็บอะ ไม่ได้
ไม่ได้เนาะ ไม่ คือฆ่าเขาไม่ลงว่า
แล้วพอแยกทางกับสามีคนที่สองแม่ก็ต้องหาเงินเพิ่มแล้ว
นั้นก็คิดก็เลยคิดว่า เอ๊ะเราจะทำไงถึงจะเลี้ยงลูก
ไหวเนาะยายก็เลยบอกว่าเอาไปให้แม่ คือแม่บุญธรรมที่คนรู้จักกันที่ขอนแก่นเลี้ยงไหมค่ะ
ก็เลยโทรหาเขาเขาบอกว่ามาสิเขาเลี้ยงให้
คือเอาลูกคนที่สอง คน ลูกชายคนที่สองเนี่ยคุณแก้ลูกคนที่สองค่ะลูกชาย
ไปฝากไว้กับคุณยายแม่บุญธรรม ที่ขอนแก่นแม่บุญธรรมที่ขอนแก่น
ตอนนั้นคิดหนักไหม หนักอะกลัวเขา ไม่เข้าใจว่าเรารักเขานะ
ไม่ใช่แม่ไม่รักแม่รักนะ อ๋อห่วงความรู้สึกลูกเนาะ
ว่าลูกจะเข้าใจว่าว่าเราทำแบบนี้เพราะว่าเราหวังดีนะ ใช่ค่ะ
แล้วพอไปอยู่นั่นแม่บุญธรรมเขาดูแลลูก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

คือเรารู้ว่าคุณแม่สู้ชีวิตขนาดไหนไหม
ไม่รู้ครับเพราะอยู่ด้านนู้นเขาไม่ค่อยพูดเรื่องที่นี่เลยครับ อ่าอ๋อ

ก็ให้เรามีชีวิตที่สมบูรณ์แบบนะ

แล้ววันที่แม่ตัดสินใจไปรับน้องกลับมาเลี้ยงเรารู้สึกยังไงตอนนั้น
รู้สึกดีใจอยู่ครับ ก็ ดีใจใช่ไหม

ทั้งที่จริงๆแล้วชีวิตเราอยู่ที่นู่นน่ะสบาย

คิดถึงแม่ครับอยากอยู่กับแม่แท้ๆครับ
แม่เคยบอกก่อนกลับมาแล้วครับว่าถ้าอยู่นี่ลำบากนะ
ต้องช่วยออกมาขายของอะไรประมาณนี้ครับ
แปลว่าแม่ถามความสมัครใจน้องใช่ไหม
ไหมว่าน้องอยากกลับหรืออยากอยู่นู่น
ถ้าวันนั้นน้องเขาตัดสินใจว่าไม่กลับ

ค่ะ เพราะว่ามาเนี่ย ต้องซักผ้าเองเนาะโอ้ล้าง

นะเออ อ่าอย่างเงี้ยซักผ้าถูบ้าน
คือดูแลตัวเองด้วยช่วยงาน บ้าน ด้วยช่วย งานร้านด้วย ดูแล ตัวเองค่ะ
อีกหนึ่งสิ่งที่คุณแม่เนี่ยภูมิใจก็คือ

เก็บเงินเพื่อที่จะซื้อที่ดินนะคะ

น้ำพักน้ำแรงจากขายก๋วยจับยวน

ตอนนั้นเนี่ยแม่ซื้อที่ดินแม่คิดไหมว่าจะเอาไปทำอะไร

ถ้ากลับไปอยู่อุบลอะมันมันไกลลูก

โตแล้วแหละเดี๋ยวก็เข้ามหาลัยอะไรแล้วไง ใช่

น้องสันแม่ทำทุกอย่างเพื่อเราขนาดนี้

แม่มีอะไรอยากจะบอกน้องซันไหม ก็
แม่ไม่ค่อยมีเวลาเนาะ อืม
ทำทั้งหมดทุกวันนี้อาจจะมีบ่นบ้างดุบ้าง

ก็อยากให้เขารู้ว่าแม่ห่วงแล้วก็รัก
แล้วก็แม่พยายามทำงานเพื่อจะ

น้องซันค่ะบอกรักคุณแม่หน่อยได้ไหม

อยากให้คุณแม่เป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายคนที่ดูอยู่ตอนนี้
ฝากข้อคิดถึงคุณผู้ชมหน่อยค่ะ ถ้าอย่างแม่เลี้ยงเดี่ยวเนี่ย จะทำอะไรคงต้องคิดถึงลูกก่อนอันดับแรก คิดถึงความรู้สึกเขาก่อน ส่วนเรื่องการทำงานทำมาหากินน่ะ ถ้าคิดดีคิดรอบคอบอะ ให้เต็มที่ กับสิ่งที่เราทำตรงหน้า ไม่ว่าผลจะออกมายังไง ก็ คือเราตัดสินใจทำแล้ว ค่ะ ค่ะ ค่ะ อะ น้องซัน ฝากร้านให้คุณแม่หน่อย ที่เราประจำปัจจุบันอยู่คูบอนยี่สิบเจ็ดครับแยก หกเปิดประมาณ ค่ะ

ช่วงประมาณเย็นๆสักบ่ายสามถึงสี่โมงเย็น

น่าจะเป็นแบบว่าแง่คิดดีที่คุณผู้ชมได้ดูกัน
เรื่องราวการสู้ชีวิตของคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว
จนทำธุรกิจจนประสบความสำเร็จมานะคะ